ตอนนี้ถือว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยยังน่าเป็นห่วงนะคะ หลายพื้นที่หลายจังหวัด
ก็ยังมียอดผู้ป่วยพุ่งสูงขึ้นเรื่อยนะคะ
ตอนนี้ที่หลายคนเป็นห่วงคือที่จังหวัดตาก
แล้วก็มีคนที่ติดโควิดมารอบแรกเนี่ยมาติดสิบเจ็ดคน
รอบที่สองมาติดสิบสี่คนเห็นว่ารอบล่าสุดมายี่สิบเอ็ด
ติดยี่สิบเอ็ดคนเลยนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตากค่ะก็นำรถบรรทุกทหาร
ไปรับตัวคนไทยที่ลักลอบข้ามแม่น้ำเมยจากบ่อน
กาซิโนสกายคอมเพล็กซ์จากฝั่งจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา
เข้ามานะคะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อย่างที่บอกว่าล็อตนี้เป็นล็อตที่สามแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
ต้องสวมชุด พี พี อี เข้าไปคุมตัวทุกคนขึ้นรถ
ที่ปิดอย่างมิดชิดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดด้วย
เพราะว่ามีการตรวจเบื้องต้นมาจากทางฝั่งเมียนมาร์แล้ว
ล็อตที่สาม ยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยติดโควิดกันมาหมดเลยนะคะ
มีข่าวอีกด้วยว่าคนไทยที่ลักลอบไปทำงาน
ที่บ่อนกาซิโนสกายคอมเพล็กซ์อีกกว่าสองร้อยคนเนี่ย
ตอนนี้เริ่มมีอาการป่วยแล้วนะคะมีการนำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมียนมา
เข้ามาตรวจอาการแล้วถ้าเจอใครติดเขาจะส่งกลับมาที่ไทยทันที
แล้วก็ส่งข้ามกลับมาที่ เอ่ออำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยค่ะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลแม่สอดมียอดผู้ติดเชื้อสะสมรวมอยู่ที่หกสิบหกรายแล้วนะคะ
รักษาหาย ยี่สิบสอง ราย เสียชีวิตแล้ว หนึ่ง ราย รักษาตัวอยู่อีก สี่สิบสาม รายค่ะ
ซึ่งเช้ามืดนี้เองทหารกองกำลังนเรศวรยังได้จับตัวคนไทยสี่คน
แล้วก็เมียนมาร์หนึ่งคนลักลอบข้ามแม่น้ำเมยจากฝั่งเมียนมาร์
มาที่คิดว่าน่าจะหลบหนีออกจากบ่อนคาซิโนเพราะกลัวโควิดนี่แหละ
แล้วก็ลักลอบเข้ามาที่จังหวัดตากนะคะเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
ตรวจคัดกรองแล้วก็นำตัวเข้า local quarantine ก่อนแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมาย คือเรื่องทางชายแดนทางฝั่งตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับพลตรีสุริยะเอี่ยมสุโรรองแม่ทัพภาคที่สามนะครับ
บอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ในฝั่งชายแดนเนี่ย

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะแต่ก็อยากให้ทราบว่า ค่ะ
พื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดตามแนวชายแดนบริเวณฝั่งนี้นะครับ
มีอยู่ทั้งหมดเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ
จังหวัดตากเนี่ยห้าร้อยสามสิบสามกิโลเมตรแม่ฮ่องสอนสี่ร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตรนะครับ
ก็พยายามอย่างเต็มที่ช่วงที่ผ่านมาก็เพิ่มมาตรการในการสกัดกั้น
ตั้งแต่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเน้นเป็นการเฉพาะเลย
วางกำลังในพื้นที่แม่สอดซึ่งเป็นพื้นที่เพ่งเล็งด้วย
ทีนี้ล่าสุดที่มีสื่อออนไลน์เนี่ยได้โพสต์เรื่องราวว่า
ทหารมีส่วนเกี่ยวข้องในการนำแรงงานต่างด้าวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามา ค่ะ
เรื่องนี้แม่ทัพภาคที่สามนะครับรองแม่ทัพภาคที่สามนะครับ
ท่านชี้แจงว่ากรณีที่สื่อโซเชียลเผยแพร่ข้อกังวลที่มีคนไทยข้ามแดน
ยังฝั่งแม่สอดจังหวัดตาก ตามข้อมูลการข่าวทราบว่าบรรดาคนไทยเหล่านั้น
ข้ามแดนไปทำงานในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านในหลากหลายอาชีพ
ตั้งแต่ช่วงเกิดการสถานการณ์แพร่ระบาดมีทั้งข้ามไปแบบถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย
เมื่อมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศเพื่อนบ้าน
สถานประกอบการเขาก็ปิดตัวทำให้แรงงานไทยที่อยู่ฝั่งเมียนมาเนี่ย
ต้องการกลับบ้าน ก็ทำให้ลักลอบข้ามแดนเข้ามา
เมื่อจะลักลอบเข้ามาเราก็ต้องไปรับเข้ามาแล้วก็เอามากักตัวให้ถูกต้อง
ก็มีทั้งที่พบเชื้อและไม่พบเชื้อแต่ว่าหลังมาเนี่ยสามสี่วัน
เฉพาะภาพล่าสุดที่ถูกเปิดเผยมาเนี่ยส่วนใหญ่จะติดทั้งนั้น
เห็นบอกกำลังจะมีเข้ามาอีกเป็นร้อยเลย
คือตามข้อมูลของทางจังหวัดแล้วก็ทหารเนี่ยบอกว่า
คนไทยที่ทำงานที่ฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยมีประมาณสี่ร้อยคนนะฮะ ค่ะ

แล้วก็คาดว่าจะติดเชื้ออยู่สักประมาณ
ซึ่งตอนนี้เดินทางกลับมาแล้วเจ็ดสิบห้าคนได้

พลเรือโทเชษฐาใจเปี่ยมโคศกองทัพเรือเปิดเผยบอกว่า
มีกำลังพลเรือหลวงจักรีนรเบศสองนายติดโควิดสิบเก้าค่ะ
คราวนี้กักกันทั้งกองเลยนะเกือบสามร้อยนาย
คือช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีกองกำลังพลบางคนนะคะ
เขาไปรับประทานอาหารที่ร้านในพื้นที่จังหวัดชนบุรีซึ่งก็เป็นพื้นที่เสี่ยง
ทีนี้พอตรวจพบว่ามีใครไปบ้างเนี่ยนับได้สิบเอ็ดนาย
ก็เข้าไปตรวจสอบตรวจคลินิกตรวจที่โรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลในสังกัดกรมแพทย์ทหารเรือ
ผลการตรวจทั้ง สิบเอ็ด นาย ปรากฏว่า สองใน สิบเอ็ด ติดโควิดค่ะ
โรงพยาบาลก็แจ้งไปให้ผู้สัมผัสใกล้ชิดและผู้ติดเชื้อผู้สัมผัสเสี่ยงสูงรวมแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสามนายนะคะ
ต้องไปตรวจหาเชื้อแล้วก็ต้องกักตัวสิบสี่วันด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจค่ะ
ซึ่งกองทัพเรือก็นำกำลังพลที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องกักกันโรค สองร้อยเจ็ดสิบสาม นายเนี่ย
ไปกักตัวที่อาคารรับรองสัตหีบที่จัดเอาไว้แล้วอะนะคะ
ก็จะกักตัวให้ครบแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการการกักกันโรคทุกประการด้วย
นี่ค่ะก็พาไปกันแล้วสองร้อยกว่านาย
ทีนี้ที่จังหวัดระยองค่ะ
ก็แถลงความคืบหน้าบอกว่าวันนี้เนี่ยระยองมีผู้ป่วยเพิ่ม สิบเอ็ด คนนะคะ
ยังคงเป็นกลุ่มที่เชื่อมโยงกับบ่อนการพนันอยู่ดี
และมีจุดเสี่ยงใหม่คือโรงเบียร์ศรีราชา โรงเบียร์ป่าแดงในอำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีเพราะฉะนั้นทางจังหวัดบอกว่า
ใครไปสองที่นี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม
ไปตรวจโควิดด่วนแถมยังรู้มาอีกนะคะว่า
นี่ยังไม่วายมีการลักลอบเล่นการพนันกันอีกนะ ยังลักลอบเล่นกันอยู่นะคะที่ระยองผู้ว่าบอกใครที่รู้แจ้งเบาะแสมาเลยนะหนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวจะจับให้ราบคาบเลย อืม ยังลักลอบเล่น แม่ อ่าท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิด สิบเก้า
เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมเรารายงานให้นะฮะ ค่ะ